เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าใจจดใจจ่อสำหรับคนไทยทั้งประเทศ
ที่คอยให้กำลังใจชาวใต้
นี้เนี่ยมีการติดตามนะครับทั้งเรื่องของลมทั้งเรื่องของคลื่นทั้งเรื่องของฝน
คาดการณ์ว่าจะเทลงมาจากผลพวงของพายุลูกนี้
มีการเปรียบเทียบว่าเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปี
ที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น
มีการจินตนาการภาพให้แบบนั้นเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่หลายคนก็กังวลมันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า
ต้องขอบอกว่าในสมัยนั้นการแจ้งเตือนยังไม่มีการพัฒนามากเท่าไหร่
ดังนั้นเวลาเกิดขึ้นเลยเกิดความสูญเสียเยอะ
แต่ว่าครั้งนี้การเตรียมพร้อมการรับมือค่อนข้างที่จะเป็นระบบ
ดังนั้นความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคงน้อยกว่าเดิมแน่นอนนะครับ
ดังนั้นอุ่นใจได้ใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ
ก็คงจะต้องฟังประกาศจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับ
อย่างที่บอกว่าพายุลูกนี้เป็นพายุที่มีกำลังแรงนะครับ
ซึ่งความดีของพายุที่มีกำลังแรงเนี่ยนะครับ
ก็คือพายุลูกนี้จะสามารถเคลื่อนที่ผ่านไปในแต่ละจุดค่อนข้างรวดเร็ว
ดังนั้นฝนจะตกหนักจริงก็จะประมาณไม่เกินครึ่งวัน
หลังจากนั้นก็จะหายไปแล้วก็ไปตกจุดอื่นต่อ
ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคลื่นเรื่องของลมซะส่วนใหญ่ที่จะสามารถสร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นได้นะครับ
เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันนะครับว่าเช้าวันนี้เนี่ยนะครับภาพรวมแล้วถ้าหากเรามีการคาดการณ์ต่อเนื่องไป สองสาม วันเนี่ยนะครับ
สถานการณ์จะเป็นอย่างไรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นี่คือกลุ่มก้อนเมฆนะครับที่เกิดจากการก่อตัวของพายุปาบึกนะครับซึ่งตอนนี้ยังคงสถานะเป็นพายุโซนร้อนอยู่นะครับซึ่งแน่นอนครับหลังจากนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะยังคงสามารถพัฒนาความเร็วลมได้อีกนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่หกสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความเร็วลมเนี่ยนะครับไปสูงถึงประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับในวันที่สี่

อยู่ตำแหน่งนี้ก็คือในบริเวณปากทางที่จะเข้าอ่าวไทยของเรานะครับจะสังเกตว่ามีการรวบรวมเอากลุ่มฝนจากบริเวณรอบๆเนี่ยนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วก็ค่อยๆมีการขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เองอยู่ในช่วงที่พายุกำลังจะรวบรวมกลุ่มฝนเนี่ยนะครับไว้ที่จุดศูนย์กลางดังนั้นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือจุดที่ มีฝ

บริเวณทะเลอันดามันแน่นอนครับจุดที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือจุดที่ศูนย์กลางพายุเคลื่อนตัวผ่านก็คือในบริเวณพื้นที่ที่อย่างที่บอกแล้วครับว่าจังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีถือว่าเป็นจุดที่ต้องระวังแล้วก็จุดตรงนี้เวลาพายุเคลื่อนตัวผ่านเนี่ยนะครับก็จะมีการสลายตัวเกิดขึ้นดังนั้น ฝนที่เกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวก็จะมีการกระจายตัวเยอะกว่า
อื่นๆดังนั้นวันที่ห้าซึ่งเป็นวันที่คาดการณ์ว่าพายุจะมีการเคลื่อนตัวข้ามจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดจุดผ่านจุดผ่านแดนแล้วกันจากฝั่งอ่าวไทยไปฝั่งอันดามันวันนั้นพายุจะสลายตัวนิดหนึ่งนะครับฝนที่เกิดจากการสลายตัวก็จะมีการกระจายตัวมาคนกรุงก็ต้องเตรียมรับมือด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวก่อนแปดโมงเดี๋ยวเรามา อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง
จุดไหนจะได้รับผลกระทบบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่
ครับผมและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ